วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจหลายเรื่อง
แล้วก็มีภาพมีคลิปเหตุการณ์ที่น่าสนใจหลายคลิปจริงนะครับ
เราลองไปดูกันเรื่องแรกท้าตีท้าต่อยกันใช่ไหม

เป็นผู้ชายสองคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปเขาท้าตีท้าต่อยกัน
สาเหตุเขาบอกว่าผู้ชายข้างบ้านเป็นลูกจ้าง

แอบดูพันรยาเขาอาบน้ำตอนเย็นทุกวันเลย
มีคนเห็นเขาก็เลยออกมาพูดคุยกันมาเคลียร์กัน
จนเกิดปัญหาเอายังไงว่ายังไง
เกือบจะทะเลาะวิวาสเกือบนะคะใช้คำว่าเกือบเกือบ
ทะเลาะวิวาสคนใส่เสื้อเชิดเนี่ยเดินหน้าชน

คนเสื้อสีชมพูเนี่ยค่อยถอยหลังหนี ใช่ค่ะ

จังหวะนี้แหละสำคัญเพราะเขาบอกว่า

ก็เลยกลัวเรื่องจะบานปลายเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะ
ที่อยู่ตรงข้ามสามสี่คนที่สวมเสื้อดำ

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ

กำลังมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับนายสุธรรม
เป็นแรงงานชาวลาวเป็นลูกจ้างร้านเฟอร์นิเจอร์
ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับบ้านของเขานะคะ
อยู่ที่ตำบลมะขามหย่งอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
โดยนายโอภาษเข้ามาตบศีรษะ

แล้วก็มีอาการนี่แหละค่ะถลกเสื้อออกมา

คล้ายกับอาวุธเหน็บอยู่ที่เอวด้านขวาด้วย

ก็คือผู้ชายที่สวมเสื้อสีชมพูเนี่ย
ยกมือไหว้และชาวบ้านในระแวกนั้น

จากนั้นนายสุธรรมใช้จังหวะ
จังหวะที่มีคนเข้ามาห้ามเดินหนีไปอย่างรวดเร็ว
ทีมข่าวภูมิภาคของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้ว่า

ซึ่งเป็นผู้ชายที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้

เพราะว่าพันรยาชอบอาบน้ำหลังบ้าน

และร้านเฟอร์นิเจอร์ที่นายสุธรรมเป็นลูกจ้าง

คนข้างบ้านก็มาบอกว่าชอบเห็นคนยืนอยู่บนเก้าอี้
แล้วก็มาแอบดูพันรยาของตัวเองอาบน้ำที่หลังบ้านเป็นประจำ
แต่คนที่มาบอกยังไม่ได้ระบุนะว่าเป็นนายสุธรรมจริง

พอตัวเองได้ยินคนพูดกันมาแบบนี้ก็เลยโมโหเข้าไปถามนายสุธรรม

ภายหลังเกิดเหตุทั้งสองคนไปตกลงกันที่โรงพักนะคะ
แต่ นายโอภาษย์ไม่ได้ติดใจเอาความ

นายโอภาษย์การจะกล่าวหาใครต้องมีหลักฐาน
ต้องมีหลักฐานให้แน่ชัดว่ามีคนไปแอบดูภรรยาของตัวเองเนี่ย

ถ้าเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันแบบนี้
จะถือว่าสามารถดำเนินคดีในข้อหาทะเลาะวิวาสได้ค่ะ